ต้องบอกว่าคนที่ท้องเนี่ยเปลี่ยนความคิดไปได้เลยนะ
ต้องบอกว่าเราอ้วนเราดูไม่ดี

ไม่ใช่อยากให้คุณผู้ชมเปลี่ยนความคิดนี้ไปเลยค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะคุณแม่สุดสวยในวงการบันเทิง
ท้องแล้วทำไมสวยอย่างนี้คะ
คนแรกเลยค่ะคุณโอซาแวงคุณผู้ชมค่ะ

อายุอายุคันของเธอเนี่ยสามสิบสัปดาห์คุณผู้ชมค่ะ
ก็ราวเจ็ดเดือนกว่าแล้วนะคะ
ภาพที่ปล่อยมาเนี่ยก็มีทั้งแบบคอนเซ็ปต์เท่ด้วยนะ
แบบภาพขาวดำแบบนี้แล้วก็แบบภาพเซ็กซี่แซ่บเวอร์ด้วย
มีแบบหวานละมุนแม่มีหลากหลายอารมณ์เหมือนกัน
ช่างภาพที่มาลั่นชัตเตอร์ให้ก็นี่เลยไม่ใช่ใครที่ไหน

จอร์ทาดาเขาจะมีความเป็นแบบว่าละมุนละมุนแต่แฝงด้วยความเซ็กซี่เซ็กซี่นิดแบบนี้
บอกเลยถูกใจชาวไอจีไปเต็มคุณผู้ชม
คนตามกันอยู่เหมือนกันนะสำหรับพี่จอร์จธาดาวาริสนะคะก็เป็นช่างภาพที่ฝีมือดีเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะเตรียมเป็นคุณแม่ลูกอ่อนเหมือนกันค่ะ
สายลูกครึ่งเหมือนกันเลยนะคะเทย่าโรเจอร์ค่ะนี่คุณโอซาแวงนะนี่
เทยาโรเจอร์เป็นไงเอออายุคันของคุณแม่ตอนนี้ใกล้คลอดเต็มทีแล้ว
ไม่รู้วันนี้พรุ่งนี้แล้วแม่เก้าเดือนแล้วค่ะ ยินดีด้วยคุณได้ลูกสาว
ได้ลูกสาวจริงแล้วก็อีกไม่นานเกินรอได้เจอหน้าทายาทคนแรกแน่นอนนะคะที่ผ่านมานะ
ทั้งลูกบิกินี่ริมทะเลนะคะเรียกได้ว่าเห็นแล้วก็ต้องร้องว้าว
ทุกชุดจริงคุณผู้ชมค่ะเป็นคนท้องที่ดูแลตัวเองได้ดีมาก
ทั้งหุ่นทั้งอินเนอร์นะคะแล้วก็อวดลุคความสดใสแบบเก้าเดือนมาในชุดเสื้อครอปก็มีเหมือนกัน
แล้วก็กางเกงยีนเทปนเซ็กซี่แต่จริงมันมีภาพล่าสุดของล่าสุด ยังไง
ที่เขาถ่ายกับสามีเขาริมสระว่ายน้ำ
ดิฉันดูแต่กล้ามสามีเขาจริง ไม่ใช่
ดูผู้หญิง ดู ดูผู้หญิง เป็นแรงบันดาลใจเออ
รองทั้งสามีและภรรยานะคะปิดท้ายกับคนนี้เลยค่ะคุณแม่สายหวานค่ะ

เพิ่งเฉลยเพศลูกไปหมาดนะคะว่าได้ลูกชายคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าแม่คนนี้สวยไม่สักจริง

สูงชุดนี้คุณผู้ชม คือ อวดความ แข็งแรง ด้วยการใส่ส้นสูงค่ะ โอ้ แหวกโอ้ยแหวกสูงค่ะ
ดราม่าแต่อย่าไปดราม่ากับนางนะคะ
เพราะว่าคือคุณศรีริต้าเขาออกกำลังกายแข็งแรงอยู่แล้ว

แม่ศรีของเราขอปล่อยความเซ็กซี่สดใสกับภาพนี้คุณผู้ชม
นี่ชุดว่ายน้ำสีฟ้า
สถานตาสถานใจอวดคันเจ็ดเดือน

เวลาเราท้องเนี่ยเราต้องสร้างความสดใส